เหตุการณ์บนท้องถนนคลิประทึกอุบัติเหตุ

ที่มีนายวสันจันแก้วอายุสามสิบปีเป็นคนขับ
แล้วพุ่งข้ามเกาะกลางถนนนะครับด้วยความเร็ว
พุ่งไปชนรถคันอื่นอีก
หลังจากนั้นคันอื่นก็เด้งไปคุณผู้ชม
คือภาพมันมีไม่มากแต่ความเสียหายมันเกิดขึ้นเยอะเลยนะครับ
หลังจากที่กระบะอีซูซูสีดำหมดฤทธิ์สิ้นฤทธิ์
เพราะไปชนคันอื่นก็พลิกคว่ำอยู่กลางถนนแหละครับ
โดยมีนายวสันคนขับยังติดอยู่ภายในรถ

เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพุทธโสธร

ที่เกิดเหตุอยู่บริเวณหน้าศูนย์จำหน่ายรถยนต์
บนถนนสุขประยูนตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
และอย่างที่บอกไปว่ารถกระบะคันนี้
พอพุ่งข้ามเกาะกลางถนนและไปชนกับโตโยต้าสีขาว
และคันอื่นมันมีความเสียหายเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่ามีการชนพ่วงต่อกันนะครับ
รถเสียหายฝั่งขวาทั้งแถบเลยนะคุณไปทั้งแถบฮะ
โดยที่ถูกชนโดยตรงถูกรถต้นเหตุชนโดยตรง
อายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นคนขับในรถเนี่ยมีด้วยกัน หก คน ยังโชคดีทั้งหมดปลอดภัยดี
ก็ยังเสียหลักขึ้นฟุตปาดริมถนนไปเด้งชนเข้ากับป้ายและเสาไฟฟ้า
เสียหายไปอีกหนึ่งต้นคุณดูสิความเสียหายมันเยอะเหลือเกินนะครับ
ด้านตำรวจก็จะเรียกคู่กรณีทั้งหมดมาสอบปากคำถึงสาเหตุที่เกิดขึ้น
ที่พุ่งข้ามเกาะกลางถนนก่อนหน้านั้นขับมาด้วยความเร็ว
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นคนขับเนี่ยเมาหรือว่าคนขับหลับในหรือยังไง
หรือว่าบังคับรถไม่อยู่นะฮะ มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งคุณผู้ชม
อีกเหตุการณ์ก็เป็นอุบัติเหตุเหมือนกันมีภาพให้ดูนะครับ
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะดูสิครับชนกันกี่คันนะคุณ
เพราะคันไหนสวนทางกันแน่คุณ คันไหนมันสวนเลนฮะ ยังไง
เออจะฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเราตรวจสอบให้นะครับ
นำมาลงไว้เพื่อเตือนสติในการขับขี่รถบนท้องถนน
แล้วก็ระบุว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนศรีจันทร์ แปด พฤศจิกายน หกสิบสี่ เมื่อวานนี้เองนะครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพมอเตอร์ไซค์สองคันขี่ตามกันมาอยู่ทางด้านมุมจอนะครับคุณผู้ชม
ตัดมาที่กล้องอีกตัวนะฮะจับภาพได้ว่ามอเตอร์ไซค์สองคันนี้ชนเข้ากับมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งย้อนสอนมาอย่างจัง
จนล้มระเนระนาดคุณผู้ชมดูให้หน่อยนะฮะคันไหนย้อนสอนคันไหนถูกทางนะครับ
คอมเมนต์มีความเห็นหลากหลายเลยตั้งคำถามว่าย้อนสอนแบบนี้มาได้ยังไง
สงสารคนที่เขาขับกันมาดีจะต้องมาเจออุบัติเหตุแล้วก็บาดเจ็บไปด้วยล่ะครับ
บางความเห็นคอมเมนต์ก็ตั้งคำถามว่ารถที่ย้อนสอนมาเนี่ยเอ๊ะ กำลังหนีตำรวจมาหรือเปล่า
ก็ต้องรอตรวจสอบข้อเท็จจริงให้แน่ใจก่อนนะฮะเนี่ยเท่าที่ดูนะคุณนะ
คือรถที่มาเลนปกติเขาก็ต้องมาเลนซ้ายใช่ไหมแต่มีมอเตอร์ไซคันหน้าที่ลูกศรแดงนี่แหละ
น่าจะเป็นคันที่ย้อนสอนมานะครับทำให้รถที่เขามาตามทางเนี่ยเขาก็ชนเขาอย่างจังเลยนะฮะ
และอีกอย่างมันเป็นช่วงทางโค้งไงคุณเอ๊ะคันนี้ขับมาได้ยังไงคุณ
ย้อนสอนมาแบบนี้อันตรายนะ ใช่ค่ะ
ก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้นะฮะ ค่ะคุณผู้ชม